คราวนี้เป็นการแข่งขันชักเกยอร์เกวียนผ้าพระบาท

ใช่ครับผมเอาชักเกยอร์นี้มาแข่งกับพี่ทิศเป้
คราวนี้เป็นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ชาวบ้านตะปอนเขาจัดประเพณีนี้
สืบทอดกันมาเป็นร้อยปีแล้ว

จัดขึ้นที่วัดตะปอนใหญ่ตำบลตะปอน

ก็งานที่ชื่อว่ามหาสงกรานตะปอน
ตำนานแห่เกวียนผ้าพระบาทครับ
ก็มีการแข่งขันชักเกยอร์เกวียนผ้าพระบาทกัน
เป็นประเพณีสำคัญประจำปีของชุมชนชาวตะปอนเลยนะ
ถือว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่ สืบทอดกันมาเป็นร้อยร้อยปี ใช่ คนตีกลองก็คอยเคาะจังหวะ นะฮะให้เกิดความเร้าใจนะฮะให้เกิดการชักกระเยาะอืม โอ้โหเท่มากเลยตี กลองด้วยนะฮะ ครับ
ใช้แรงแม้ปีนี้บอกว่าพื้นที่ตำบลตะปอนจะมีฝนตกต่อเนื่องนะ
แต่ก็ไม่ทำให้การแข่งขันชักเกยอร์เกวียนผ้าพระบาท

แต่ละหมู่บ้านส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันกันคึกคักเลย
มาตั้งแต่รุ่นเด็กตัวเล็กไปจนถึงผู้สูงอายุ
แล้วก็มีกองเชียร์คอยพัดด้วยนะฮะ

สำหรับตำนานนะอยากรู้ตำนานกันไหมครับ?

ตำนานของการแข่งชักเกยอร์เกวียนผ้าพระบาทของชาวบ้านตำบลตะปอนนั้นนะครับ
ก็เล่ากันมาบอกว่าในสมัยอดีตเกิดโรคหาบระบาดในหมู่บ้าน
มีชาวบ้านเจ็บป่วยล้มตายเป็นจำนวนมากครับ
พอถึงช่วงเดือนเมษายนก็เกิดความแห้งแรง
ชาวบ้านนะฮะก็เดือดร้อนครับก็ต้องช่วยกันแห่นางแมว
แมวตายไปหลายตัวแล้วฮะฝนก็ยังไม่ตก
เจ้าอาวาสวัดในสมัยนั้นได้นำภาพรอยพระพุทธบาท
ชาวตำบลตะปอนเคารพบูชา
นำขึ้นเกวียนแห่รอบหมู่บ้านเพื่อขอฟ้าขอฝน
และก็ทำให้ผู้คนหายจากการเจ็บการป่วย

เมื่อจู่ท้องฟ้าที่สว่างแดดจัดเนี่ยแรงเนี่ย
กลับกลายเป็นว่ามีเมฆครึ้มและมีฝนตกลงมาตามที่ชาวบ้านขอ
ภัยไข้เจ็บก็หายไปจากหมู่บ้าน
จนชาวบ้านศรัทธามากยิ่งขึ้นนะครับ
จากนั้นพอหลายหมู่บ้านเกิดภัยพิบัติหรือโรคพร้อมกัน
ก็ต้องมีการนี่แหละฮะแห่ผ้ารอยพระพุทธบาท
เจ้าอาวาสวัดจึงตั้งกติกาแบบบอกแบบนี้
หมู่บ้านไหนต้องการผ้ารอยพระพุทธบาทไปแห่หมู่บ้านตัวเองก่อน
ก็ต้องมาแข่งขันชักเกยอร์เกวียนผ้าพระบาทให้ชนะ
โอ้โหเป็นการประมาณว่ามีการแย่งชิงกันนิดหน่อย

แล้วก็ภาพรอยพระบาทก็จะอยู่บนเกวียน
หลังจากนั้นถ้าทีมไหนชนะหมู่ไหนชนะบ้านไหนชนะ

ใช่นะครับก็สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็เห็นไหมครับความน่าชื่นใจอย่างก็คือ
มีวัยรุ่น เข้ามาร่วมประเพณีนี้มาก นะครับ ครับ ครับ
สืบสารตำนานสืบสารประเพณีที่งดงาม